ไปดูเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นที่ประเทศจีนนะคะ
ทั้งตำรวจแล้วก็ชาวบ้านระแวกนั้นแตกตื่นตกใจกันใหญ่
เพราะว่ามีชายคนนึงค่ะเข้าไปใช้บริการร้านตัดผมในระแวกดังกล่าว
แต่ว่าอยู่ดีเขาก็หลับไปไม่ว่าจะปลุกเท่าไหร่ปลุกยังไงก็ไม่ยอมตื่นนะคะ
เขาจะหลับลึกขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ 哎，醒醒了！你好，醒醒！哎，你好，醒醒了，怎么回事啊？吃锁了。对面说那几天没睡觉了，睡成这样。名字。这名男子看起来也就三十岁左右，他在理发的时候竟然。
วจ พยายาม ปลุกชายคนนี้ล่ะ ค่ะ กำลังใช้ บริการร้านตัดผมแห่ง หนึ่งใน เมืองฉือ เจียจวงในมณฑลเหอเป่ยของจีน ชายคนนี้เผลอหลับไปหลังจากที่ช่างเริ่มตัดผมไปเพียงแค่สองนาที 而且睡得还非常沉， 不管 民警 怎么大声的叫他、 拍打他， 他 就是不醒。
และไม่ว่าช่างตัดผมจะปลุกจะเรียกเขายังไงค่ะชายคนนี้ก็นอนนิ่งเหมือนเดิม
ทางร้านจึงต้องเรียกตำรวจมาช่วยดูอาการ
แรกทางตำรวจเชื่อว่าเขาอาจจะเมาหลับ

ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดหน้าผากนวดใบหน้าก็ไม่ประสบผลสำเร็จนะคะ
ตำรวจจึงต้องตัดสินใจเรียกรถพยาบาลมา
โดยแพทย์ที่มาพร้อมกับรถพยาบาลระบุว่า
ชายคนนี้อาจจะมีภาวะเลือดออกในสมอง
และก็จะเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลทันที
แต่หลังจากที่ทีมแพทย์มาวินิจฉัยอย่างละเอียด
สรุปว่าเขาไม่ได้ป่วยหรือไม่สบายค่ะ

ซึ่งไม่กี่ชั่วโมงถัดมาชายคนนี้ก็ตื่น
แล้วก็สารภาพบอกว่าตัวเองไม่ได้หลับมาหลายวันแล้ว
อีกทั้งดื่มสุราเข้าไปเล็กน้อยก่อนจะมาตัดผม

โอ้โหนี่เป็นการหลับลึกที่สุด
เท่าที่ผมเคยเห็นมาอีกคนนึงเหมือนกันนะฮะ
ใช่อยากรู้เหมือนกันว่า หลับแบบนี้นี่ฝันถึงอะไรนะคะเนี่ยโอ้โฮ
หลับลึกปลุกยังไงก็ไม่ตื่นสักทีนะครับ